คุณผู้ชมต้องบอกว่าทำเอาแฟนรวมไปถึงชาวเราตกอกตกใจกับภาพนี้ค่ะ
แม่ฮายอภพรลูกทุ่งสาวเชฟบะโพสต์อะค่ะคุณผู้ชมโพสต์เป็นภาพแบบหน้าบวมเป่งตาปิดแบบนี้แหละค่ะ
หลายคนตกออกตกใจคือแม่ฮายเกิดอะไรขึ้น แม่โดนตัวไหนมาใครทำอะไรแม่
อันนี้คือเป็นภาพนะคะที่แบบว่าแม่ฮายเนี่ยแกโพสต์อัปเดตการทำงานในกองถ่ายหนังเรื่องใหม่ค่ะ
เขียนข้อความไว้แบบนี้ค่ะมาถ่ายหนังในหุบเขาขาดการติดต่อจากโลกภายนอก
โดนต่อต่อยจนได้โทชีวิตอาภา ก็ชีวิตอาภาพรเนี่ยแหละคุณผู้ชม
มีแฟนคลับเพื่อนสนิทเข้าไปทักทายถาม
ถ่ายกันเยอะแยะเลยว่าตกลงแม่ฮายเนี่ยโดนต่อต่อยจริง
ไม่รอช้าค่ะเมื่อวานตอนเย็นนะคะที่ฉันกำลังนั่งเพลิน

แม่บอกว่าลูกไม่ต้องตกใจค่ะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะคือแม่กลับจากกองถ่ายมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
แล้วเขาทำเนียนมากเลยเอามาโพสต์ขำๆแต่ไปไปมาๆคนถามกันทั้งบ้านทั้ง เมือง ใช่นะคะแม่ก็เลยฝากบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐไปนะคะว่ากราบขออภัยที่ทำให้ทุกคนตกใจค่ะและขอบคุณที่เป็นห่วงสรุปก็คือไม่ได้ต่อต่อยนะคะเป็น คนเป็น ห่วงอะ เนาะ เออตกใจไง
จ้า ฮัลโหลทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ พี่ไฮเองนะคะ
หลายคนถามกันมาเยอะมากเลยว่า โดนต่อต่อยจริงไหม
อ่า มันเป็นเอฟเฟกต์ในหนังนะคะ
แล้วเป็นหนังเรื่องอะไรงั้นคอยติดตามชมเร็วๆนี้นะจ๊ะ
เป็นเอฟเฟกต์ค่ะเขาแต่งเก่ง ต้องยอมรับว่าเขาแต่งเก่งมากในเรื่อง
พี่ไฮต้องโดนต่อต่อย ทีนี้ต่อยเนี่ยมันต่อยเต็มไปหมดเลย
จริงมันตั้งสิบกว่าจุด เมื่อคืนนี้ดึกมาก
เราไปถ่ายกันในหุบเขาที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มี
ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยเราโดนเราโดนตัดแบบว่า
ต้องบอกว่า โลกภายนอก เราไม่รู้เลยอะ
พี่ไฮไปตั้งแต่ตีสี่แล้วกลับมาอีกทีตีสามถึงบ้านอีกวันหนึ่งนะคะ
ภาพอย่างที่เห็น ไม่ได้โดนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยน่ารักจังเลยทุกคนโอ้ย
ค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ คือแม่ทานข้าวอยู่ ค่ะ
ได้ยินเสียงดีนะคะเป็นแบบวางช้อนวางชามแล้วมาอัดคลิปเลย
ปากเขาเนอะ ไม่แต่แม่ก็อยากจะแบบว่าฝากบอกผ่านด้วยแหละ
เพราะหลายคนถามแม่มาเยอะจริงเป็นใครก็ตกใจคุณผู้ชมคือ
ถ้าเป็นเราเราอยู่ในวงการบันเทิงก็พอจะทราบว่ามันเป็นเอฟเฟคนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านที่เป็นแฟนอาจจะไม่เข้าใจไง บางทีมันเหมือนจนเกินไปอะไร
ก็รักพี่ฮายอภพรเยอะไงเจอแบบนี้ก็เป็นห่วงเป็นใย
นี่ก็ต้องกราบใจช่างแต่งหน้าเหมือนกันนะ แต่ง เก่ง สุดๆไปเลยนะจ๊ะ เออเหมือน นะ อืม